สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เหมือนเรื่องมันชัดแต่ว่าจนป่านนี้จับมือใครดมไม่ได้
เหมือนรู้ว่าทุจริต แต่ว่าสอบสวน หาหลักฐาน เอาผิดกับใครไม่ได้
นี่คือปัญหาที่กำลังเกิดขึ้น กับเรื่อง หมูเถื่อน วัวเถื่อน
ล่าสุด มันก็เลยมีคำถามว่า แล้วเราจะมีทำมีหน่วยงาน ด้านสืบสวนเอาไว้ทำไม
ที่ต้องตั้งคำถามนี้เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ย
ไอ้งานสืบสวนสอบสวนจับกุมคนผิดมาดำเนินคดี ส่งสารลงโทษเนี่ย
เราก็รู้ว่ามีตำรวจ เป็นหน่วยงานหลัก
ต่อมาประเทศไทยเราเห็นว่ามันมีคดีบางคดีมันมีความซับซ้อน
เกี่ยวข้องโยงใยกับหลายฝ่าย หลายหน่วยงาน
แล้วเป็นคดีที่ ยุ่งยาก ปล่อยให้ตำรวจทำคดีตามลำพัง
มันก็มีปัญหา เราก็เลย คิดจะตั้งหน่วยงานขึ้นมา
เพื่อเป็นหน่วยงานสอบสวน
ทำคดีพิเศษเรียกว่ากรมสอบสวนคดีพิเศษ
อันไหนเห็นว่าเป็นคดีพิเศษ ก็ให้กรมนี้รับมาดำเนินการ
เพราะถือว่าเป็นคดีวิเศษ
เราเชื่อกันว่า กรมนี้หน่วยงานนี้
จะมีบุคลากรจะมีทรัพยากร จะมีความรู้ความสามารถ
ที่จะดำเนินคดีพิเศษที่ว่าเนี่ย
มากกว่าที่ตำรวจทำ
แล้วมาวันนี้ เรารู้สึกกันไหมครับว่า
มีหน่วยงานมีอธิบดีมีกรมคดีพิเศษ
แต่เมื่อเป็นคดีพิเศษแล้วเนี่ยเรื่องนั้นเนี่ย
มันได้เรื่อง มันได้ผลมากกว่าตำรวจ

เพราะว่าการดำเนินคดี มันก็มีประสิทธิภาพมากกว่า ตำรวจ
เราคิดกันอย่างนั้น แล้วเอายังไง
หลายคดีไม่คืบหน้าครับ
หลายคดีเอาผิดผู้ต้องหาไม่ได้คือสารยกฟ้อง
ก็ไม่ต่างกว่าคดีที่อยู่ในมือตำรวจ
คำถามก็คือว่าแล้วเราจะมี
กรมสอบสวนคดีพิเศษไว้ทำไม
ตั้งขึ้นมาให้สิ้นเปลืองงบประมาณทำไม
ถามว่าคนในสังคม เขาเริ่มมีความรู้สึกนี้เมื่อไหร่
เขาก็รู้สึกมาตลอดนะครับ
มันเป็นความรู้สึกสะสม
โดยเฉพาะ เมื่อได้เห็นว่าคดีหลายคดี ไม่คืบหน้า

ผู้ต้องหาคนที่ถูกกล่าวหา
เป็นคนมีอิทธิพลมีเงิน มีธุรกิจ
โดยเฉพาะคดีประเภท โกงหุ้น คดีปั่นหุ้นคดีหลอกลวงประชาชนคดีบุกรุกทรัพยากรของรัฐ
คดีที่คนมีตังค์ตกเป็นจำเลย

ผมคิดว่าที่คนมันเห็นชัด
และคิดว่าฟิลขาดก็เรื่องหมูเถื่อน วัวเถื่อนนี่แหละ

นายกรัฐมนตรีเนี่ยก็หงุดหงิด
แล้วแสดงท่าทีหงุดหงิดให้เห็น
ก่อนจะเดินทางขึ้นเครื่องไปสหรัฐอเมริกา
หลายเรื่อง ท่านหงุดหงิดเรื่องนั้นเรื่องนี้
รวมทั้งไอ้เรื่องหมูเถื่อนและวัวเถื่อนด้วย
ท่านถึงตั้งคำถามว่า ทำไมมันไม่คืบหน้า
สั่งการไปทำไมแล้วตั้งนานตั้งนานทำไมไม่คืบหน้า
แล้วท่านลองฟังโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
หรือโฆษกรัฐบาลพูดเรื่องนี้

บอกว่าปัญหานายทุนลักลอบนำวัวเถื่อนนำวัวเถื่อนมาจากประเทศเพื่อนบ้าน
แล้วไม่ผ่านพิธีศูนยากากร
ไม่ผ่านการกักกันโรค
พบปีละไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสนตัน
ปีละไม่ต่ำกว่าหนึ่งแสนตัน
นายกก็สั่งการให้แก้ปัญหาอย่างบูรณาการ

ให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกัน
ทั้งกรมศุลกากรและกรมปศุสัตว์
รวมทั้งจังหวัดที่ทำหน้าที่โดยตรง
ด้านการปราบปรามการลักลอบเนื้อวัวผิดกฎหมาย
อย่างรวดเร็วอย่างเด็ดขาดและอย่างเข้มงวด
ตามนโยบายของรัฐบาล

ข่าวที่เข้ามาก็บอกพอจะรู้ตัวแล้วล่ะ
ว่ามีกลุ่มไหนบ้าง ที่ดำเนินการลักลอบ
มีกลุ่มนักธุรกิจมีกลุ่มธุรกิจรายใหญ่
มีกลุ่มรายย่อย มีกลุ่มห้องเย็น
นี่ ระแคะระคายว่ามันเป็นอย่างนั้น
แต่จนป่านนี้ ทำไมมันไม่มีอะไรชัดเจนล่ะครับ
มันยากอะไรนักหนาล่ะครับ

เราก็คิดตามภาษาชาวบ้านว่า
ไอ้การลักลอบเข้ามาเนี่ย
ตู้คอนเทนเนอร์เอาเข้ามาเป็นพันพันตู้สองพันสามพันตู้เนี่ย

ถ้าเจ้าหน้าที่ไม่รู้เห็นเป็นใจ
เจ้าหน้าที่ก็มีสองกรม
ที่เป็นหลักคือกรมศุลกากรกับกรมประสุทธิ์
ใครจะมีน้ำหนักทำความผิดมากน้อยกว่ากันยังไงไม่รู้
แต่ว่าต้องเกี่ยวข้องแน่นอน
ฉะนั้นมาถึงวันนี้เนี่ย

ประเด็นเนี่ยมันขมวดไปสามเรื่อง

เรื่องที่จะดำเนินคดีกับคนที่ทำความผิด
ลักลอบนำข้าวหมูเถื่อนวัวเถื่อน

ประเด็นที่จะต้องเช็คบินกับข้าราชการที่เกี่ยวข้อง
แล้วปล่อยประละเลยรู้เห็นเป็นใจ
รับสินบนติดสินบน
แล้วปล่อยให้เขากระทำความผิด
แล้วก็ไปมีเอี่ยวกับเขาด้วย
นี่ เป็นประเด็นที่ชาวบ้านคิดว่า
เราอยากเห็นความชัดเจน
นายกกลับมาก็อยากได้คำตอบ
และอยากจะตรวจการบ้านสองข้อนี้
โดยเฉพาะ ข้อหลัง
คือการหาตัวข้าราชการที่ปล่อยปละละเลยรู้เห็นเป็นใจแลกกับผลประโยชน์

กรมศูนยากากรนั่นเนี่ย

รัฐมนตรี ว่าการกระทรวงคลังใครฮะ
ก็นายกเศรษฐาเองนั่นแหละนั่งควบอยู่
ท่านก็ไปจัดการของท่านเอง
เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะว่าไม่เสมอภาค
ส่วนกรมปศุสัตว์นั้นเนี่ย
ฟังดูทั้งรัฐมนตรีว่าการร้อยเอกธรรมนัฐพรหมเผ่า
กับรัฐมนตรีช่วยชัยยาพรมมา
ก็ดูเหมือนว่าขานรับข้อสั่งการของนายกอยู่
นี่เป็นความรับผิดชอบทางการเมืองนะครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยเราได้ยินว่า
โอ้ยพอจะแต่งตั้งรัฐมนตรี

ต้องการจะควบคุมดูแลกำกับ
งานในกรมที่มีงบประมาณมาก

มีกิจกรรมสำคัญสำคัญมาก
อยากได้งานเหล่านี้กรมสำคัญสำคัญ

ไม่ใช่ต้องการแต่ควบคุมกำกับ

มันเป็นความรับผิดชอบทางการเมืองครับ

อันนี้ก็ถึงเวลาที่ต้องเรียกว่า

ฉะนั้นตอนนี้
เรื่องของหมูเถื่อนวัวเถื่อน

ดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดอย่างจริงจัง
อันนี้ หน้าที่ของ กรมสอบสวนคดีพิเศษ
เช็คบินกับค่าราชการทุจริตอย่างจริงจัง
อันนี้ก็รัฐมนตรีที่รับผิดชอบ

หน่วยงานต้องรับผิดชอบ

การป้องกันปัญหาอย่างต่อเนื่อง
ไม่ใช่ว่าตอนนี้พอข่าวมันตูมตามตูมตามขึ้นมา

แต่สักเดี๋ยวหนึ่งพอเรื่องมันผ่านไปนานนาน
สังคมไทยลืมลืมเร็วลืมง่าย

มันก็กลับมาทำผิดกันเหมือนเดิมอีก
อันนี้แหละเรื่องใหญ่ที่สุด ฉะนั้นคนเลี้ยงหมูเลี้ยงวัวที่เขา
ที่เขามีปัญหาอยู่เนี่ย เขาต้องการความชัดเจนความต่อเนื่องของการแก้ไขเรื่องนี้ครับ